นะครับมาถึงข่าวที่คุณวราพรโปรยเอาไว้นะครับคุณผู้ชม
ที่ปฐุมธานีโอ้ช่วงนี้เหตุอุกอาจบ่อยเยอะจริง
อดีตหัวหน้ารอปภของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
บุกมายิงลูกน้องเสียชีวิตเป็นลูกน้องเก่าของเขาแหละนะฮะ

คือสาเหตุเนี่ยถามดูแล้วคุยคุยดูแล้ว
น่าจะขัดแย้งเรื่องงานกันมาก่อน
คุณผู้ชมครับช่วงเช้ามืดนะฮะที่ผ่านมา
นี่ครับนี่คือหมู่บ้านที่ผมบอกตำรวจสพปากคลองรังสิต
รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันที่ป้อมรอปภป้อมยามนี่แหละนะ
หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตะบนบางภูนอำเภอเมือง
จังหวัดปฐุมธานีจึงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
มีหมอไปด้วยไปพบศพนายรณกรพงศุษย์หรือว่าเฟิร์ส
เฟิร์สนี่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นรอปภของหมู่บ้านนี้
สภาพศพเนี่ยเฟิร์สถูกยิงสองนัดนะฮะ
เข้าที่คอด้านด้านซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็หน้าอกขวาอีกหนึ่งนัด
แล้วก็พบรถจักรยายนต์ของผู้ตายจอดอยู่ใกล้กับป้อมยาม
นายกรุงศรีอัปปะระทังคนนี้อายุ สี่สิบเจ็ด เป็นหัวหน้ารอปภคนปัจจุบัน
เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย ขออภัยครับ
คือนายจีรวัตรโอภาสสถาพรหรือว่าเล็กอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นอดีตรอปภที่นี่แหละนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุนะครับช่วงประมาณตีห้าได้
ผู้ตายเนี่ยนั่งอยู่ในป้อมนั่งกับเขาเนี่ยนั่งกับคนเล่าเนี่ยนะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุมาจากไหนไม่รู้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างป้อม
แล้วก็เดินเข้ามาแล้วบอกเอ้ยออกไป
พอออกไปเสร็จตัวเขาตัวคนเล่า
ก็คิดว่าอ๋อคู่นี้เคยหมางกัน
สงสัยจะมาปรับความเข้าใจกันก็เดินออกมา
เดินออกมาแป๊บเดียวเขาบอกเสียงเสียงปืนดังปั้ง
นะฮะนะครับก็เลยกลับเข้าไปดู
ไปเห็นนายจีรวัตรเนี่ยยืนถือปืนปากกาอยู่
บอกว่าไม่เกี่ยวออกไปโอ้โหจากนั้นนะฮะ
เขาก็ออกมาสิครับแล้วผู้ก่อเหตุก็จ่อยิงลนกร
อีกนัดหนึ่งฮะ ผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาแล้วบอก
ว่ามึงออกไปเลยมึงไม่เกี่ยวประมาณนี้ครับ ผู้ก่อเหตุนี่เป็นเป็นใครฮะเรารู้จักยังไง เป็นหัวหน้ารปภเก่า แล้วยังไงครับ เป็นรปภเก่าที่นี่ครับผม ใช่ครับ ไล่ผมออกมาอยู่ข้างนอกครับ แล้วแล้วทีนี้ผมออกมาข้างนอกก็ได้ยินเสียงปืนนัดแรกใช่ไหมครับ แล้วผมก็วิ่งไป แล้วเขาวิ่งไปหาเขาแล้วก็บอกว่ามึงไม่เกี่ยวออกไปเลยประมาณนี้ครับผมก็ ครับ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่า
ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเคยมีปัญหาเรื่องงานกันครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยจริงเคยใช้มีดบุกมาฟันผู้ตาย
ได้รับบาดเจ็บไปแล้วครั้งหนึ่งนะที่แขนนะฮะ

ผู้ตายก็ไปแจ้งความไว้ทางบริษัทก็เลยปลด
ผู้ก่อเหตุออกจากงานด้วย
ซึ่งไอ้เหตุนี้แหละตำรวจบอกว่า

พลตำรวจตรีชะยุทธ์มารยาทนะครับ

หลังก่อเหตุนะครับผู้ต้องหารายนี้ขี่
มอเตอร์ไซค์กลับมาที่หอพักห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สามร้อยเมตรเท่านั้น
แล้วก็ขึ้นรถกระบะสีขาวสี่ประตูหลบหนีไป
ขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับ
ล่าสุดศาลท่านอนุมัติออกหมายจับนายจิรวัตรคนร้ายรายนี้แล้วครับ
นี่แหละค่ะ ก็จากหัวหน้ารักษาความปลอดภัย
ตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้วนะคะ